ผู้ชมครับท่านผู้ชมยังเป็นห่วงคุณยายศรีกันไหมฮะ
คุณยายศรีอยู่ที่ชายภูมิอายุแปดสิบสี่ปีที่ลูกหลานเขาบอกยายแกเป็นปอบอะ
โอ้โหเมื่อวานนี้ใครเห็นข่าวเห็นภาพก็บอกสงสารยายเหลือเกิน
นี่เป็นภาพช่วงที่อยู่ลานกลางบ้าน
คือลูกหลานเนี่ยนิมนต์พระมาบอกให้มาช่วยไล่ปอบให้หน่อย
พระแกก็ดักหน้าดักหลังทำพิธีจนยายก็ถัดหนี

อ่อนแผ่นิ่งเลยโอ้โหก็แปดสิบสี่แล้วอะ

แล้วยายเขาพยายามจะบอกว่าไม่ใช่ปอบ

ไปหาพระอีกวัดหนึ่งคุณเขียนมาสอน

พระให้คนในครอบครัวให้ลูกเอาน้ำไป

ลูกหลานเนี่ยอุ้มยายแกออกมาจากบ้าน

อุ้มออกมาเพื่อไปรดน้ำมนต์
แล้วยายก็พยายามจะร้องตลอดนะคะว่ายายเจ็บยายเจ็บ

โอ้โห นี่ผ้าหงผ้าห่มอุ้มมาหมดเลย
แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ท้ายรถกระบะ

แล้วก็รดน้ำมนต์เพื่อไล่ปอบให้กับยายศรี

แกก็พยายามเทถังน้ำมนต์ทิ้ง

บอกลูกหลานมันไม่ฟังเลยอะ
ลูกสาวอะยังไงก็มั่นใจว่าปอบเข้าสิง
ลูกสาวพูดเองว่าปอบแน่
คือลูกสาวเนี่ย คือปกติยายแกอยู่คนเดียวอะนะที่ชัยภูมิเนี่ย
บ้านอยู่ตำบลนายังกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
ศรีตันวุฒิอายุแปดสิบสี่แต่ช่วงหลังที่มีโควิดอะ
ลูกเลยกลับมาอยู่ที่บ้าน แล้วบอกโอ้โหแม่นี่ดูเปลี่ยนไปนะ
เมื่อก่อนนี่อารมณ์ดีเดี๋ยวนี้อารมณ์ดีอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ชอบดุดาลูกหลาน พูดจาอะไรแปลก
กลางวันเสื่องซึมกลางคืนร่าเริงนี่บอกปอบเข้าแล้ว
แต่บางคนบอกโอ้ยายแกป่วยหรือเปล่า
แล้วบางทีแกก็แหมความจงความจำใช่ไหม ใช่คนอายุเยอะอะ
ร่างกายอารมณ์กลางวันมันร้อนแกก็นอนอย่างเงี้ย ลูกหลานบอกปอบนะฮะ
เอาเป็นว่า นิมนต์พระมาไล่ปอบไม่ได้ รดน้ำมนต์ให้แล้วก็ไล่ปอบไม่ได้
เมื่อวานเราไปถามพระที่ให้น้ำมนต์มาพระบอกอ๋ออัตมาให้
แต่น้ำมนต์ไม่ได้บอกให้ไปรดนะเขาไปลดกันเอง
ไม่รู้พอเห็นเป็นข่าวแล้วรีบชิ่งเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่นะหลวงพ่อจะชี้แจงเพิ่มเติมก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ล่าสุดเนี่ยสุดท้ายลูกของยายศรียอมพายายศรีไปหาหมอ
ไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนายังกลักนะฮะ
ตกลงยายศรีแกเป็นอะไรกันแน่ ท่านผู้ชมที่เป็นห่วงนะฮะเดี๋ยวรอฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปติดตามอาการของยายศรีหลังจากเมื่อวานนี้เข้าโรงพยาบาลไป
นี่ฮะ แม่หลายคนเห็นภาพนี้ก็บอก ค่อยโล่งใจหน่อย
ใช่โล่งใจที่ถึงมือหมอ
ไม่งั้นรดน้ำมนต์กันอีกกี่วันก็ไม่รู้
เผลอไปทำอะไรอีกยายก็จะหนักกว่าเดิมแปดสิบสี่แล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราไปตามอาการของยายศรีที่โรงพยาบาลนะฮะ
ก็แน่นอนว่าก็ต้อง ทำตามกฎของโรงพยาบาลด้วย
คุณหมอให้เข้าไปเยี่ยมอาการแต่ว่าไม่อนุญาตให้เข้าไปบันทึกภาพถ่ายภาพอะไรนะครับ

คือยายศรีวันนี้ก็ยังหลับตื่นนะฮะ
ก็ยังมีอาการหลงลืมบ้าง
ก็ตามภาษาคนสูงอายุเนาะแปดสิบสี่แล้ว
เท่าที่เราได้พูดได้คุยและสอบถามอาการของยายศรีเนี่ย
คือบางเรื่องคุยกับยายศรีคุณยายแกก็พยักหน้าถามตอบรู้เรื่อง ค่ะ
บางทีก็มีพึ่มพำพึ่มพำอะไรบ้างนะฮะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวบ้าง
คุณหมอตอนนี้ต้องล็อกแขนล็อกขาไว้ไม่ใช่อะไรนะฮะ
ล็อกกับเตียงกลัวยายแกตกเตียง
กลัวเวลาแกดิ้นแล้วตกเตียงนะฮะ
ที่สำคัญคือเราลองเลยนะฮะ ไปหายายศรีในโรงพยาบาลนะฮะ
ที่เตียงเนี่ยผู้สื่อข่าวเราลองเอาพระอืมอ่า
เอาพระไปให้ใกล้ใกล้แกเนี่ยพระห้อยคออะไรเนี่ย

ไม่กลัวพระ ยายศรีไม่กลัวพระนะฮะ
อันนี้ยืนยันเลยนะฮะผู้สื่อข่าวเรายืนยันนะครับ
ได้ข้อมูลมาจากลูกสาวของยายศรีแล้วด้วยนะครับ
สรุปแล้วนะครับคุณยายศรีจะเป็นปอบหรือไม่เนี่ย
คุณหมอบอกลูกสาวแล้ว หมอตรวจให้แล้วนะฮะ
นางอำนวย ลูกสาวของยายศรีบอกกับเราว่า
หมอเนี่ยตรวจแล้วแล้วบอกแล้วว่าแม่เนี่ยไม่มีผีปอบเข้าสิง
แต่แม่มีอาการก็คือเป็นโรคสมองเสื่อม

บางทีก็พูดถามตอบเรื่องนู้นเรื่องนี้
แบบลูกหลานมาได้ยินแม่พูดเรื่องอะไรเนี่ย

ถามว่ารักษายังไงคุณหมอบอกกับลูกแล้ว ค่ะ

ก็จนกว่าจะเสียชีวิตกันไป

เวลาแกพูดอะไรก็ไม่รู้จะเป็นปอบนะฮะ

แม่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ

ขาก็ไม่ดีต้องใช้ไม้ค้ำยัน
ทีมข่าวของเราก็ถามถึงที่มาที่ไปว่าเอ้า

ไปหาว่าแม่เนี่ยถูกปอบเข้าสิง

คือหลังเนี่ยพอมาเห็นแม่เนี่ยเปลี่ยนไป
อย่างอาหารการกินเมื่อก่อนแม่กินชอบกินลาบหมู

น้ำพริกปลาร้ากินยำไข่มดแดง
ช่วงหลังแม่ไม่กินแม่กินแต่แตงโมเนื้อชำ
กินมะม่วงสุก ไม่ค่อยกินข้าว

ก็ เปลี่ยนมากินแตงโมมากินมะม่วง
คนแก่บางทีแกอยากกินอะไรชื่นใจชื่นใจหรือเปล่า
อากาศร้อนกินแบบแตงโมชำ
เดี๋ยวข้าวไม่ไหวแล้วกินเผ็ดไม่ไหวแล้ว

กลางวันอ่อนล้ากลางคืนล่าเริงกระปี้กระเป๋า
ชอบนอนคลุมโปรงไม่ยุ่งกับใคร
ชอบมาดุด่าลูกหลานรำคาญโวยวาย
ทุบตีคนเข้าใกล้ ไม่กินข้าวกินแต่ผลไม้
ชอบปากขยับพึ่มพำทำท่าเหมือนสวดมนต์

ผมสิให้หมอปลามาหามาปราบเนี่ยมาดีบ่เจ้าสิยอมออกจากร่างแล้วบ่บ่ต้อง

ที่ลูกหลานเขาอัดคลิปเอาไว้ตอนนั้นพอเห็นแกนอนเนี่ยก็ไปตามใครมาก็ไม่รู้แล้วก็อ้างคงจะหลอกแกว่าเป็นหมอปลา

ลูกสาวบอกก็ดูนี่ฮะแม่ชอบแลบลิ้น

คนอายุเยอะบางทีแกก็จะอย่างนี้จริงนะลูกหลานต้องเข้าใจนะ ใช่ถูกต้อง บางทีคนแก่เขาจะกลับเป็นเด็ก เนี่ยเขาก็แลบลิ้นหลอกให้กลัวไงชอบมายุ่งรำคาญ

ก็ไป หาว่าแม่เป็นปอบ คือแลบลิ้นมาดิ
แล้วก็บอกว่าเนี่ย มีคำพูดแปลก เนี่ยลองฟังดูเนี่ยฮะที่บอกไม่เคยพูดแบบนี้แม่แล้วเนี่ยไปพูดแบบนี้กับชาวบ้านหลายคนอย่างเงี้ย
หีไปแล้วมามา ตีเบิด ตีแมงวันถือแสดง ตีแมงวันเตี่ยแมงวันมันบินตอมเตี่ยอืม ย้ายจิตตกเด้อเมืองเมืองเราเด้อค่ะระวังเราตกเด้อ เข้าไม่ได้หรอกต้องเอาครีมออกค่ะ เอาปืนมายิงกูติปืนยิงกูเบิ้ง เอามา
ใหม่ๆมันนั่นเพิ่นเอากวางทิ้งเบิด อืม
ตอนแรกมันมีสติ อาทิตย์หนึงเนี่ย ตอนแรกมันกินอยู่ มือแล้ว คือแลบลิ้นมาดิ คือแลบลิ้นมาดิ ฮะ เอาบ่ได้เลยตี
ตลอดด่าเบิดแต่ว่าก็ จำได้อยู่ จำจำคนได้บ่

เห็นใจคุณยายค่ะ ใช่ค่ะ แกอายุแปดสิบสี่ เนี่ยลูกหลาน
เลยบอกหาว่าเป็นปอบ แต่วันนี้เขาชัดแล้วเขาพาเขายอมพาไปโรงพยาบาลแล้วเพิ่งพาไปนี่แหละ
ลูกหลานเลยบอกลูกสาวก็บอกก็เชื่อแล้วล่ะนะจากนี้ไปทุกคนก็คงจะต้องสลับเวรกัน
มาดูแลแม่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ก็ต้องอย่างนั้นค่ะก็ต้องดูแลคุณแม่นะคะ
ทีนี้ค่ะเรื่องของหมอปลามือปราบสัมภเวษี
เมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่นะคะที่พูดในคลิปเมื่อสักครู่นี้
ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ค่ะตัวจริงมาค่ะ
ไปนะฮะ นี่ค่ะเมื่อช่วงเย็น
หมอปลามือปราบสัมภเวษีและพระมหาภัยวัน
ไปที่บ้านของยายศรีนะคะที่อำเภอเทพสถิตนะคะ

ว่าเป็นผีปอบตามที่ชาวบ้านบางคนเขาพูดจริงหรือเปล่า ครับ
แต่พอไปถึงเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่ายายศรีรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

หมอปลาบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
คุยกับคนในครอบครัวที่คิดว่าคุณยายเป็นปอบน่าจะดีกว่า
คุยกับนางอำนวยลูกสาวคนสุดท้องนะคะ
กลับจากโรงพยาบาลค่ะ
เธอเป็นคนนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีรดน้ำมนต์คุณยายไล่ผีปอบ
พอเธอเจอหมอปลามือปราบสัมภเวษีตัวจริงเนี่ยนะ

หมอปลาเลยบอกเลยว่า นี่นะมาถึงที่บ้านเนี่ยมาถึงตรงเนี้ย
ไม่ได้สัมผัสอะไรเกี่ยวกับวิญญาณเลย
ไม่ได้มีสิ่งชั่วร้ายอะไรเลยผีปงผีปอบอะไรเนี่ย
ไม่มี อาการของหมอปลาไม่แสดงเลย
บ้านหลังนี้ไม่มีหมอปลาไม่ได้สัมผัสถึงอะไรแบบนั้นเลย
ไม่หาวไม่น้ำตาไหลไม่อะไรเลย
ใช่คือถ้ามีปอบหรือใครเป็นปอบ
หมอปลาบอกว่าผมต้องสัมผัสได้สิ
ร่างกายผมมันจะมีอาการต่อต้านออกมา
ก็ขอให้นางอำนวยเนี่ยนะคะ
เปิดภาพอาการล่าสุดของคุณแม่ให้หมอปลาดูหน่อย
หมอปลาดูภาพแล้วหมอปลาว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
ผมดูจากภาพเนี่ยจากภาพที่น้องนักข่าวถ่ายมาให้ผมเนี่ย
มันไม่ใช่อาการคนคนผีปอบนะ
นี่อาการจากคนที่เป็นโรคคนแก่นะ
แต่วิทยาศาสตร์ก็บอกว่าอะไรไม่รู้แต่เนี่ย
คือลักษณะนี้คืออาการของโรคคนแก่

ถ้าอาการคือมันค่อนข้างที่จะซุด

คืออันนี้คือพี่ก็ทำใจไว้แล้วใช่ไหม

แล้วทำไมพี่ถึงเชื่อเรื่องผีปอบอะ

แบบ มันสับสนนะจ๊ะ
บางทีแกก็พูดไปทั่วก็เลยสับสน
แต่ว่าในใจนะคิดว่าแกเป็นลูกคนแก่

หมอเขาบอกว่าเป็นโรคสมองเสื่อม

ก็เป็นปกติเหมือนที่ทุกวันนี้แหละ

แค่ผมโดนกระป๋องเดียวผมก็เป็นหวัดแล้วนะ

เบื้องต้นนะนะพี่อย่างสมมุติว่าในบริเวณบ้านพี่
เนี่ยนะมันมีผีปอบหรือสัมภเวสีไม่ดีอะเพราะถ้าผมเข้ามาแล้วผมเกิดอาการต่อต้าน
อันนั้นมันมีแต่อันนี้ผมมาดูพื้นที่ผมเข้ามาจุดนี้แล้ว

ไปดูในบ้านหน่อยได้ไหมล่ะอืมก็เข้าไปดูที่บ้านนะบ้านของยายศรีนะคะบ้านหลังนี้ค่ะ
เป็นบ้านสังกษีนะคะ หมอปลาก็ได้สอบถามความเป็นอยู่นะคะ ครับ
อำนวยลูกสาวคนเล็กก็เลยบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของยายศรี
แต่เธอมาขออยู่ด้วย อยู่กันสี่คน ที่เธอมาขออยู่ด้วยก็เพราะว่า
บ้านเธอถูกยึด ติดหนี้เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ยายศรีผู้เป็นแม่ก็รู้ หมอปลาและพระมหาภัยวันก็เลยย้ำให้ฟังว่า
ยายศรีไม่ใช่ปอบนะขอย้ำขอบอกกับลูกสาวนะ
ยายศรีไม่ใช่ปอบไม่อยากให้มีความเชื่อผิดผิดเรื่องปอบ
แล้วก็ไม่อยากให้ไปเชื่อพระที่มาทำพิธีให้ทั้งทั้งที่ยายศรีเขาป่วย
ยายศรีแกป่วยเป็นคนที่อายุเยอะเป็นอาการของผู้สูงอายุอยู่แล้ว
สงสารมากสงสารที่เห็นยายศรีแบบนี้นะคะ
ก็เข้าใจแหละว่าเออก็คงจะเครียดถูกกดดันจากชาวบ้านด้วย
อะไรด้วยว่าเอ๊ะยายศรีถูกปอบเข้าสิงหรือเปล่า
หมอปลาก็เลยพยายามคุยคุยกับนางอำนวยลูกคนเล็ก
นางอำนวยเริ่มน้ำตาไหล ร้องไห้เลยอะเดี๋ยวลองดูค่ะ ครับ
คือขอโทษที่นี่อยู่กี่ครอบครัวเนี่ย อันนี้คือในบ้าน สี่คน
โยมยายนะ

ที่นี่ โดนยึดที่ในทุนเงินกู้ อ๋อโดนยึดที่ด้วย
แล้วแม่รู้ไหมว่าบ้านโดนยึดนะแม่รู้ไม่รู้ใช่ไหม
รู้แกก็คิดมา โอ้ย มันมีเรื่องราว
ก็รู้ว่ามันเกิดจากความเครียดแล้วทำไมถึงไปหาหมอผีเรื่องผีปอบอะ
ก็อยากให้มันแบบให้แกหาย เนี่ยผมเอาหลวงพี่
พระมหาภัยวันเนี่ยหลวงพี่อธิบายดูว่าพระสงฆ์เนี่ย
มาไล่ผีได้ไหมเนี่ย ไม่คือตมาสงสงสัยโยมว่า
เอ่อก่อนที่โยมจะ ก่อนที่โยมจะพาแม่ไปหาพระเนี่ย
พาไปโรงพยาบาลก่อนไหมไปตรวจไปตรวจสมองไปอะไรก่อนไหม
ไปแล้วเป็นโรคชะลานั่นแหละคืออัตมาเนี่ยเอ่อ
ยมยายต่อมานะก่อนที่แกจะเสียแกก็เป็นแล้วหลายคนเป็นหมด
เพราะว่าผู้สูงอายุอะ ทีนี้ค่ะระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยนะคะ
คุยถึงเรื่องของความยากลำบากแล้วก็จะช่วยเหลือเงินในการดูแล
ยายศรีเนี่ยนะคะ คุณฟ้าภรรยาของหมอปลาก็เลยบอกว่า
มีผู้ชายคนนึงที่เป็นอดีตสามีของนางอำนวยอะ ใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้ามาแล้วก็เดินอยู่หน้าบ้านอะ ตะโกนให้ของลับหมอปลา ครับ อ่า
ตะโกนใส่หมอปลาว่างมงาย อ่า นี่ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีการตอบโต้อะไรกลับไปเดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้นะคะ อืม
ที่ได้ข่าวว่ามีหมอผีอะไรมาให้รับอะไรอยู่ไหนอะ เอาไปปล่อยน้ำแล้วจ้ะ
อะไรอะครับเป็นกระดาษเฉยเป็นกระดาษเป็นฝนตกแล้ว
มาแล้วเนี่ยดีเลยฝนตก โอ้มันไม่ได้ตกหลาย นานแล้วร้อน หมอปลามาเดียว เอ่อ
เขาเอาวางไว้ตรงไหนกระดาษนั้นน่ะ เอาไปปล่อยน้ำแล้วจ้ะ
มันเป็นกระดาษอะไรอะกระดาษเขียนบทอีซีปิโสธรรมดานี่แหละ
แต่ว่าแกสวดหลายอย่าง ได้มาจากไหนครับ ไม่มีใครทักหรอก
ก็เอาไปทิ้งซื้อเห็นพันทองหลาย ฟ้าเอ้ยฟ้า
เห็นครับใส่ผ้าปิดหน้าไม่รู้ ลูกเขยของพี่คนนี้เหรอ ตอนนี้คือเราอยากให้ ลูกเขยเขาเข้ามาเขาบอกว่า
ที่เล่าให้หนูฟัง ว่ามันมีอะไรที่อัดอั้นตันใจเรื่องบ้านเรื่องอะไร ผัวพี่คนนี้
ลูกเขยของยายลูกเขยยาย

เพราะทำตัวเองอีกแล้วอะ
แทนที่คนก็จะสงสารครอบครัวนี้

อะ เขาเจอไงนะครับ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เขาเขาเขาว่าไงบ้างนะฮะ เขาเขา
เขาว่าเขาว่างมงาย เพราะเขาบอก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
ได้ถามลูกสาวยายศรีนะฮะแล้วก็ขอเดินไปดูในบ้านของยายศรีด้วยนะครับ
อำนวยบอกว่าแม่เนี่ยก่อนหน้านี้จะนั่งสวดมนต์ในบ้านตลอดเวลาแบบนี้
ตั้งแต่บ่ายสองยันหกโมงเย็น
นางอำนวยลูกสาวยายศรีก็นั่งให้ดู
แม่นั่งสวดมนต์แบบนี้บ่ายสองยันหกโมงเย็น
นั่งสวดตามบทสวดมนต์ทุกบท
แล้วก็จะขอพรให้ลูกสี่คนที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดให้อยู่ดีมีสุข
ก็จะเห็นแม่เนี่ยสวดมนต์แบบนี้ตลอดเวลาตอนที่กลับมาอยู่กับแม่ที่บ้าน
หลังจากบ้านของเธอถูกยึดนะฮะพอ
ไปสำรวจอีกห้องนึงพบว่ายายศรีก็จะมีพวกหมอนกับผ้าห่มเก่า
ที่แกก็จะเก็บเอาไว้นะฮะ
จุดที่เป็นจุดทำอาหารจะมีน้ำปลาน้ำตาลปลากระป๋องก็เหมือนกับทุกบ้านนะครับ
ไม่มีเนื้อสดอะไรที่นี่หลงเหลืออยู่นะครับกับพุ่งกับข้าวไม่เหลือนะครับ
สิ่งของอะไรที่บ่งบอกว่ายายศรีจะเป็นปอบกินอาหารดิบสดก็ไม่เห็นมี

สวดมนต์ก็ดีสิชอบสวดมนต์ใช่ไหมฮะ
มีคลิปหนึ่งที่ว่ายายศรีแกแลบลิ้นเนี่ย วันนี้เราถามลูกของยายศรีนะบอกที่ยายแลบลิ้นเนี่ย มันคืออะไรนะ
คือน่าจะหยอกล้อมากกว่าเป็นปอบหิวเลือดหรือเปล่านะ
ก่อนเกิดคลิปแลบลิ้นเนี่ยยายแกถูกนำตัวไปตากแดดทำพิธีอยู่สามชั่วโมงนะฮะ
แกก็อาจจะรำคาญแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็แกล้งแลบลิ้นหลอกให้พวกนี้ออกไปหรือว่าแกอาจจะเหนื่อยจะหอบก็ได้ อื
ก็พยายามทำความเข้าใจกับลูกสาวแกว่าเออ ยายแกไม่ได้เป็นปอบหรอก
อย่าไปเชื่อเลยชาวโบ้งชาวบ้านใครบอกหรือว่าจะตัวลูกเองเชื่อเองอะไรก็แล้วแต่นะ
คือคนที่หาว่ายายแกเป็นปอบแล้วบอกว่าห่วงยายแกเนี่ยผมว่าห่วงตัวเองมากกว่า
คือกลัวว่าปอบจะมากินเลือดกินเนื้อกินตับไตไส้พุงพวกเราแต่ความจริงแล้วเนี่ยไม่ได้ห่วงยายเขาหรอก
ห่วงตัวเองความจริงปอบมันไม่มีหรอกนะครับ นางอำนวยเนี่ยบอกว่าแม่เนี่ยสวดมนต์ละสองชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวลองฟังแล้วกันนะครับ
ได้ทุกบทแต่มันไม่ใช่ของตะกอนแกสวดอิติปิโสแต่ว่าแกได้ของตามาแกเอาทุกอย่าง สวดอย่างเดียว บางบางทีก็ไม่นานบางทีก็นาน เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแกจะสวด สวดอย่างเดียวเลย กี่โมง นานนี่เป็นชั่วโมง
นายวิศนุบำรุงตาลูกของข้าอยู่สบายอย่างเงี้ยแกจะแกจะแผ่เมตตาให้ลูกทุกคนแล้ว แกเห็นลูก
ลำบากมาแกจะคิดแล้วแกจะสวดมนต์ให้ลูกทุกคนเนี่ยนะแกไฟวันนี้แกเลยก็จะเป็นอย่างนี้
เอาเป็นว่าวันนี้อย่างน้อยก็สบายใจขึ้นที่ลูกสาวเชื่อแล้วว่าแม่ไม่ได้เป็นปอบ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณยายก็ถึง